เหตุการณ์ที่เป็นความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ

ตอนที่เขาเจ็บหนักเนี่ยอุ้มไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะแล้วจะ

ทางตำรวจสพเมืองอุดรธานี
ได้รับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เอาผู้หญิงที่บาดเจ็บสาหัส

บอกว่าถูกทำร้ายกระทบกระเทือนมา

คือเจ้าหน้าที่เขาต้องช่วยเหลือคนเจ็บก่อนไง
ผู้บาดเจ็บชื่อนางสาวกรวิพาดีน้อยอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก
เลือดออกในสมองแล้วก็ช่องท้องอาการสาหัสต้องผ่าตัดด่วน
ตอนนั้นไม่มีญาติมาด้วยนะมีแต่คนเอามาส่ง
เอามาส่งแล้วก็หนีไปเลยสุดท้ายแล้วนางสาวกรวิพาเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะฮะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
และเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีบอกว่า
ซึ่งไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดที่หน้าห้องฉุกเฉิน
นี่ฮะตามภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนที่ผ่านมา
โดยรถที่ขับมามีผู้ชายนั่งมาด้วยแล้วก็อุ้มผู้บาดเจ็บลงมา
มีคนขับคนหนึ่งแล้วก็มีคนนั่งเป็นผู้ชาย อุ้ม ผู้บาดเจ็บ ลงมาการเคหายต่างหาก
บอกว่าถูกทำร้ายจนหมดสติครับช่วยหน่อย
แล้วก็เอาบัตรประชาชนของผู้เจ็บไปแจ้งทำบัตร รักษาที่โรงพยาบาลให้
แล้วเอามายื่นให้แพทย์ที่ห้องฉุกเฉิน
เสร็จแล้วผู้ชายคนนี้วิ่งไปขึ้นรถที่ยังมีคนติดเครื่องรออยู่
แล้วก็ขับหลบหนีออกไปเลยนะฮะ
ตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามตัวกันนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าคดีนี้
ไปพบกับนายชูชาติดีน้อยเป็นผู้อ่าเป็นพ่อของนางสาวกรวิพาผู้เสียชีวิต
นายชูชาติบอกว่าลูกสาวเคยแต่งงานมาก่อนแล้วนะฮะ
ลูกสาวเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีแยกทางกับสามีคนเก่า
มาได้สามีใหม่ชื่อว่าไนเปิ้ล
ซึ่งไนเปิ้ลทำงานไม่เป็นหลักแหล่งอยู่ด้วยกันกับลูกสาวมาเจ็ดแปดปี
แต่ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

ครั้งใดที่ทราบข่าวว่าลูกสาวถูกทำร้ายด้วยความเป็นห่วง
พ่อก็จะไปหาลูกสาวแล้วก็จะพากลับมาอยู่บ้าน
แต่ไนเปิ้ลก็จะตามมาแล้วขู่จะยิง
เปิ้ลเนี่ยขู่จะยิงถ้าเอาลูกสาวกลับบ้านก็เอาลูกสาวกลับบ้านไม่ได้ ค่ะ
พ่อบอกว่าก็ยอมรับว่าลูกสาวก็ไม่ยอมกลับด้วย

กระทั่งเนี่ยแหละครับตำรวจโทรมาแจ้งว่าลูกสาวเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทีแรกก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก
เพราะลูกสาวก็ถูกไนเปิ้ลทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
แต่สุดท้าย พอมาโรงพยาบาล อ้าว ลูกตายแล้ว

พ่อบอกว่าเสียใจมากอยากให้ตำรวจตามจับตัวไนเปิ้ลมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งแพทย์ระบุว่าลูกสาวเสียชีวิตเพราะเลือดออกในสมองจากการถูกทำร้ายร่างกาย
วันเสาร์นี่แหละมานอนกับพ่อกับแม่คืนนึง
เช้าบ่ายวันอาทิตย์ผัวมันก็มารับ
นี่แหละมันจะไปตีกันรับไปแล้วมันก็จะไปฆ่ากันเลยเนี่ย

ผมเข้าใจว่าไม่ถึงตาย

ตีกันเดือนเดือนหนึ่งก็สองสามที

แต่เรื่องจะให้มาขอเข้ามาศพผมผมไม่ให้มา
ผมไม่ไม่ยกโทษให้มัน
ถ้าเป็นไม่ได้นะชีวิตแรกชีวิตเลย นี่ฮะ
พ่อผู้ตายบอกว่า ไม่รู้ทำไมลูกสาวถึง
รักผู้ชายคนนี้ถึงขนาดยอมอยู่ด้วยแม้จะถูกทำร้ายอยู่ตลอด ค่ะอืม

ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งจะรักผู้ชายสักคนหนึ่ง
ที่ว่าถูกทำร้ายตลอดเขายังยอมอยู่ด้วยเนี่ย
ลองบอกเราหน่อยสิ นะข้อความทางไลน์ที่หน้าจอ นะคะ
เพราะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ไปที่บ้านของไนเปิ้ลบ้านไนเปิ้ลเนี่ย
เป็นบ้านปูนสองชั้นหรูหรานะฮะแต่ไม่เจอใคร
สอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรมากมาจากอะไรบ้าง
แล้วก็บอกว่าลองไปบ้านแม่ของไนเปิ้ลสิ อยู่ห่างจากบ้านหลังเนี้ยไปสักเจ็ดร้อยเมตร ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนะครับไปเจอแม่ของไนเปิ้ล
ชื่อว่านางทองมณีประจำเมืองนะ แม่ของไนเปิ้ลบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ที่ไหน
เพราะติดต่อไม่ได้ เธอเนี่ย ก็เลยต้องพาลูกของไนเปิ้ล
ที่เกิดกับ ภรรยาคนเก่า มาดูแลก็คือหลานของเธอนั่นแหละ
แล้วก็บอกด้วยว่าลูกชายติดยาเสพติด ที่ผ่านมาไนเปิ้ลลูกชาย ทำร้ายร่างกายภรรยาคนแรก
จนเขาทนไม่ไหว เขาต้องเลิกไป โอ้โห แล้วก็เนี่ยแหละฮะมาอยู่กินกับนางสาวกรวิภาผู้ตายที่เป็นภรรยาใหม่ นางสาวกรวิภาก็ดีนะก็คอยเลี้ยงดูลูกของในเปิ้ลกับภรรยาเก่า แม่บอก ค่ะ
แม่ของไนเปิ้ลบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมนางสาวกรวิภา ถึงยังอยู่กินกับไนเปิ้ลลูกชายของตัวเองทั้งๆที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ โอ้โหขนาดแม่ฝ่ายชายยังไม่เข้าใจเลยอะ ถูกต้อง
แม่ของฝ่ายชายเนี่ยแม่ของผู้ต้องหาบอกว่า
บางครั้งนะ นางสาวกรวิพาถูกไนเปิ้ลทำร้ายร่างกาย
ต้องหนีมาอยู่บ้านแม่ของไนเปิ้ลเนี่ย ที่ห่างกันเจ็ดร้อยเมตร
แต่ไนเปิ้ลก็ตามมาที่บ้านแม่มาทำร้ายร่างกายเขาอีก
แต่ นางสาวกรวิพาก็ไม่ยอมเลิก ไม่เลิกกับลูกชาย
ซึ่งนางทองมณีแม่ของไนเปิ้ลบอกว่า
คือก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรยังไงจนมาสู่จุดนี้ได้
เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้สูงสิงไม่ได้พูดคุยอะไรกับลูกชายมากนัก
เพราะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
เมียแต่เมียก่อนผลลูกมันน่ะสองคน บ่หูจักจักมันตีเฮ็ดหยัง จักเมาบ่เมา มีบ่มีกินหังตี
ถึงพีดกันอยู่บ่เศร้า เมา

ตีเมียเขาอยู่

กันอีนี่ก็ดี คือเขา

คือฟังจากแม่ของไนเปิ้ลเนี่ย
ก็ไม่ได้บอกเลยว่าลูกชายตัวเองดีนะ

ค่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม

ถึงยอมอยู่ไม่ยอมไป
คนที่ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่น

ทำร้ายร่างกายคนที่อ่อนแอกว่า

จนภรรยาคนอีกคนนึงเขาเสียชีวิตอะ ใช่

ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลนะครับ

ชายที่พาตัวนางสาวกรวิพาผู้ตายมาส่งโรงพยาบาล

ชื่อจริงคือนายกิตติหนูกลาง

ตำรวจจับในคดียาเสพติดมาแล้ว

ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีอยู่แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงที่ใส่
เกงขาสั้นที่มากับไนเปิ้ลนะฮะค่ะคือไม่ได้ขึ้นรถกลับไปด้วย
คนนี้ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำ มีคนขับรถอีกคนหนึ่งด้วย
นี่ไงถ้าไม่ได้มีปัญหาทางจิตก็เสพยาเสพติดอะ